ลงใต้ไปที่จังหวัดระนองตอนนี้เราทราบดีว่าใต้เนี่ยโอ้โหหนักเลยนะคะ
ฝนตกหนักมากแล้วเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากหลายพื้นที่
ระนองเกิดเหตุระทึกขึ้นค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านถ่ายคลิปไว้ได้
ฝ่ายน้ำล้นคลองบางริ้นนะคะสันฝ่ายเนี่ยคือชาวบ้านไว้ใช้สัญจรนะคะ
ปรากฏว่าน้ำป่าซัดฝ่ายพังถล่มลงมาชาวบ้านถ่ายคลิปไว้ได้เชิญค่ะ
โอ้โห มีคนอยู่ไหมข้างบน โอ้ เคราะห์ดีมากไม่มี
เพราะดีมากไม่มีนะคะแต่ชาวบ้านเดือดร้อนแน่
ถ้าผลกระทบทางตรงหนึ่งไม่มีพื้นที่ที่จะใช้สัญจรแล้ว
เพราะปกติเห็นสรรฝ่ายไหมคะความยาวสักประมาณเจ็ดสิบเมตร
ชาวบ้านเขาใช้เดินไปเดินมาตรงนี้แหละค่ะข้ามสองฝั่ง
แล้วตอนนี้ทำไงต่อ เฮ้ยดูมันก็ใหญ่แข็งแรงนะ นี่
แต่แข็งแรงไม่พอที่จะรับแรงต้านของน้ำไงคะ กระทบทางตรงที่สอง
คืออะไรรู้ไหมคะฝ่ายน้ำล้นคลองบางริ้นเนี่ย
ตรงนี้ น้ำข้างล่างเนี่ยเขาเอาไว้ไปเป็นน้ำดิบ
เพื่อผลิตน้ำปลาปลาให้ชาวบ้านกว่า สองพัน ครัวเรือน ครับ
ชาวบ้านได้รับผลกระทบแน่นอนค่ะเพราะว่าเรื่องของน้ำปลาปลาเนี่ย
แล้วจะยังไงต่อนะคะ เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็ต้องช่วยกันดูแลกันต่อไปนะคะ
เอาสาเหตุเบื้องต้นก่อนแต่สาเหตุลึกมันมีอะไรมากกว่านั้น
สาเหตุเบื้องต้นเราทราบกันดีค่ะว่าใต้เนี่ยฝนตกหนัก
พอฝนตกปุ๊บน้ำจากเขาน้ำป่าเนี่ยมันหลากลงมาแล้วเนี่ยค่ะ
ซัดฝ่ายแบบนี้นะคะก็เลยทำให้ประตูกั้นน้ำฝั่งซ้าย
รับแรงต้านของน้ำป่าไม่ไหวนะคะมันพังถล่มลงมาแบบนี้อย่างที่เห็นค่ะ
เรามีโอกาสไปคุยกับคุณอรชรงามพินิษฐ์เป็นชาวบ้านที่ถ่ายคลิปไว้นะคะ
เธอเล่าให้ฟังแบบระทึกมาก บอกว่าได้ยินเสียงดังสักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนี่ค่ะ
ก็เลยเดินออกมาดูเห็นสะพานตอนแรกมีรอยร้าว
แล้วมีเศษหินเศษดินร่วงหล่นลงมาเป็นระยะ
จากนั้นสิบนาทีเห็นจะได้สรรฝ่ายพังพลึบลงมาเลย
ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะเหตุการณ์น่ากลัวมากเธอบอกแบบนี้นะ
คือเราดูจากภาพอาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่คนในพื้นที่
เขาเห็นกับตาของเขามันน่ากลัวเธอบอกว่าน่ากลัวเหมือนกับว่า
เขื่อนแตกอะค่ะนี่นะคะ
สาเหตุลึกจริงเกิดอะไรขึ้นที่ไม่ใช่น้ำป่าซัดนะคะ
เรามีโอกาสไปคุยกับคุณสันตินันตันติภูวมรนะคะ
เป็นวิศวกรโยธาปฏิบัติการสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสิบ
ชี้แจงกับทีมข่าวบอกว่าฝ่ายน้ำล้นคลองบางริ้นเนี่ย
ใช้งานมานานกว่าสิบปีแล้วแล้วมีจุดที่ชำรุดเอ้า
มีจุดที่ชำรุดคุณสันตินันบอกว่า
จุดที่ชำรุดอยู่ทางประตูด้านซ้าย
แล้วมีการซ่อมแซมไปตั้งแต่ปีที่แล้วคือปีหกสาม
แต่ปรากฏว่าผู้รับเหมาทิ้งงาน
เพิ่งจะได้รับงบซ่อมแซมใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แต่ยังไม่ทันดำเนินการมาเจอน้ำป่าหลากซะก่อน
นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวฝ่ายเนี่ย
ตัวหลักโครงสร้างหลักมันซุดลงมาพังเสียหายแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ประสานกับท้องถิ่นแล้วให้ช่วยเข้าไป
ทำอะไรก็ได้เป็นการป้องกันเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ย
ที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาไปใช้งานตรงนั้น